กรณีที่โลกออนไลน์ก็มีการแชร์เรื่องนี้กันนะคะ
เพื่อที่จะตามหาญาติของหม่อมราชวงศ์ราชสกุลกรรมราชนะคะ
ที่เสียชีวิตในบ้านพักอย่างโดดเดี่ยว
ล่าสุดก็มีรายงานว่าญาติญาติรับทราบเรื่องแล้วนะคะ
การเสียชีวิตของหม่อมราชวงศ์เจริญศรีกลับมาลาดถูกเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์
โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อกิตติพันธ์จำปาสดก็โพสต์แจ้งข่าวไว้เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
พร้อมกับระบุข้อความว่าช่วยกันแชร์นะครับตามหาญาติคุณป้าหม่อมหม่อมราชวงศ์เจริญศรีกรรมราช
เช้านี้แกได้เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักปรีดีพนมยงค์ สี่สิบสอง ตรงข้ามบ้านผมเอง
แล้วก็มีการแนบบัตรประชาชนของหม่อมราชวงศ์เจริญศรีแล้วก็ภาพรูปถ่ายใส่กรอบสีทอง
สำหรับตั้งหน้าศพเอาไว้แบบนี้ด้วยคุณผู้ชมคะ
โดยหม่อมราชวงศ์เจริญศรีกรรมราชหรือหม่อมแดงอายุ แปดสิบแปด ปี
ได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชราเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคมที่บ้านพัก
โดยคุณกิติพันธ์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านได้ช่วยดำเนินการเรื่องแจ้งความ
และนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพสวดสามคืนและจะมีพิธีชาปนกิจในวันนี้
แต่ในพิธีสวดพระอภิษฐรรมไม่มีญาติมาร่วมงานเลย
มีเพียงคนสนิท หกถึงเจ็ด คนมาร่วมฟังสวด
คุณกิติพันธ์ก็เลยโพสต์ตามหาญาตินะคะ
ซึ่งล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งก็แจ้งว่าได้ติดต่อหม่อมหลวงกรกมลาศ
ซึ่งเป็นหลานชายแล้วก็แจ้งข่าวให้ทราบแล้ว
โดยหลานเองก็เพิ่งทราบเรื่องจากโพสต์ของคุณกิติพันธ์แล้วก็ระบุด้วยนะคะ
ว่าหม่อมแดงอยู่คนเดียวมาหลายสิบปีแล้ว
ท่านไม่เคยแต่งงานและไม่มีลูก
มีเพียงหลานห่างๆที่มาเยี่ยมเป็นครั้งคราวเท่านั้น
แต่ว่ามีบ้านอยู่หลายหลังซึ่งถือว่ามีทรัพย์สมบัติอยู่พอสมควร
หลายคนเป็นห่วงว่ามรดกส่วนนี้จะจัดการอย่างไร
โดยเฉพาะบ้านที่ซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบสอง
ซึ่งหากตีราคาเนี่ยก็มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้หม่อมแดงก็ได้อาศัยอยู่กับหญิงคนสนิท
แล้วก็เป็นหุ้นส่วนธุรกิจส่งหนังสือพิมพ์ขายชื่อปิยนุช
ซึ่งหลังหม่อมแดงเสียชีวิตหญิงคนนี้ก็จับมือศพมาพิมพ์ลายนิ้วมือ
ซึ่งเป็นที่น่าสงสัยว่าพิมเอาไปทำอะไร
แต่ว่าคุณปียนุษย์อ้างว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เพราะว่าดูแลกันมานานกว่าห้าสิบปีค่ะ
ขณะที่ญาติญาติก็มีการชี้แจงประเด็นหม่อมแดงถูกทอดทิ้ง
ก็ระบุว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ครับ
จริงแล้วเนี่ยมีญาติไปเยี่ยมเป็นประจำ
ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็โพสต์ตอบกลับล่าสุดเมื่อประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
ยืนยันถึงเจตนาที่เอามาโพสต์
ก็บอกว่าเพื่อต้องการให้ญาติรับทราบข่าวการเสียชีวิต
แล้วก็มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้น
โดยไม่มีผลประโยชน์อื่นใดค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการโพสต์เนี่ยนะฮะพอโพสต์ไปเนี่ยคนที่สนใจก็บอกโอ้โห
หม่อมราชวงศ์ถึงถูกทิ้งให้เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวนะ
ทางญาติก็มาชี้แจงแล้วนะครับ